เปิดบ้านของน้องเอวัยสิบสองปีเป็นบ้านหลังที่น้องถูกป้ามิ้น
ครับ และในแจ๊บเนี่ยฆ่ายัดถังน้ำแข็ง เมื่อวานนี้นะคะแม่แท้
ของน้องเอเดินทางมาที่บ้านหลังนี้ก็จะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาลูกต้องนอนอยู่ตรงไหน
แต่จังหวะที่ก้าวเท้ามาถึงบ้าน

จับมือหนูไว้ เขาไปสบาย ทำใจดีๆลูก โอ้โห กอดคอกันร้องไห้
ถือรูปน้องเอถือกระถางทูบ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงนี้คือห้องครัวค่ะ
จุดที่น้องเนี่ยถูกฆ่ายัดถังน้ำแข็งอยู่นะคะ
แล้วบ้านหลังนี้อยู่ในซอยพหลโยธิน สี่
ญาติของน้องทุกคนรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ความรู้สึกทุกอย่างต่างมันมาหมดเลย

อันนี้ลุงของน้องมาด้วยเสื้อขาว

ขึ้นไปที่ชั้นสองค่ะ
ชั้นสองเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไง

นี่อันนี้ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนของในแจ๊บกับป้ามิ้น

แล้วเจออุปกรณ์ในการเสพยา

ใช่นี่แหละ
ห้องนี้ค่ะพอเข้าไปดูเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเข้าไปอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชม
อีกห้องนึงคิดว่าคงจะเป็นห้องนอนน้องเอถูกไหม

คงจะเจอเตียงเจอที่นอนเจอโต๊ะเขียนหนังสือตู้เสื้อผ้า
โต๊ะเครื่องแป้งตอนเปิดเข้าไปดูคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ
สภาพนี้ค่ะอาจจะยังเห็นไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปดู
โอ้โหเห็นรังมาแล้ว ดอม เนี่ย

รังกระดาษที่ใช้แพ็คของเนี่ยเต็มห้องเลย
นี่ห้องเก็บของใช่ไหมหรือยังไง

มันไม่มีที่เหลือให้คนนอนแล้วอะค่ะ
แม่ก็คิดว่า เห็นสภาพแบบนี้นี่คิดว่าน้องเอน่าจะนอนตามซอกของ ลังกระดาษ ที่วางไว้อะ โอ้โ ฮ
โอ้โหครอบครัวนี่คือแบบคับแค้นใจมากนะคุณผู้ชม
มองไปคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยไหนหมอนมีไหม
มีหมอนอยู่ไหมมีสักใบหนึ่งไหมไม่เห็นเลยค่ะ

นี่แหละแล้ว ครอบครัวเนี่ยนะก็มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แชทหนึ่งได้ไหมที่น้องเอเคยคุยกับแม่ว่าหนูแบบขอแม่จะกินพิซซ่า
แล้วแม่ก็แบบไม่เคยซื้อให้ค่ะ
เนี่ยค่ะครอบครัวเอาพิซซ่าที่น้องเออยากกินแต่น้องเอไม่ได้มีโอกาสได้กินแล้วนะคะ
ทั้งขนมน้ำผลไม้เสื้อผ้ากรอบรูปเอามาจัดเรียงเตรียมจะเชิญดวงวิญญาณ
แล้วปรากฏ จังหวะนั้นมันมีเหตุการณ์แปลก
ญาติทำฝาครอบตะเกียงตกแตก
แล้วแม่ของน้องเอเนี่ยก็มาจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทางที่หน้าบ้าน

ใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมงค่ะ

ตาของน้องเอเนี่ยเป็นคนเรียกดวงวิญญาณหลานสาวให้กลับบ้าน

สัมผัสแล้วก็รับรู้ได้ว่าหลานรับรู้แล้วนะ

กลับบ้านแล้วนะลูกตามหลวงตามานะ หลวงตามาแล้วกลับบ้านแล้ว คือมันจังหวะนั้นมันขวดแตกหรือยังไง ไอ้ฝา

เพียง

ผมก็เลยแตก มันไม่มี

ที่เรากำลัง ใช่ใช่ ตรงตรงที่จุดที่เป็นถังนะครับ หลวงพ่อคะตอนเข้าไปเราได้บอกอะไรกับหลานเราบ้างคะ บอกว่า ตามมาแล้ว เราเชื่อไหมคะว่าหลานเรา เชื่อ

นี่ไง นี่ไงเห็นไหมคะได้ยินประโยคสุดท้ายไหมอัตมาได้กลิ่นตลอด
อัตมารู้ว่าหลานมาหา
นี่ค่ะหลวงตาก็เสียงสั่นเคลือเลยคุณผู้ชม
คือเมื่อวานบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ
เพราะว่าทีแรกตอนแรกแม่ก็ไปที่สอนอก่อน
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็มาทำพิธี

แล้วก็ไปดูจุดตรงนั้นจุดที่เกิดเหตุทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เอาจริงนะเมื่อวานนี้มันก็มีช็อตที่แบบ
คุณตาก็ไม่ใช่คุณตาคุณลุง
ลุงก็แบบคับแค้นแบบอัดอั้นตันใจมาก

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแบบเตะรังกระดาษแบบโมโหอะค่ะ
จังหวะหลังจากที่ขึ้นไปดูดูสิเพราะว่าคุณลุง
ปาดน้ำตาเช็ดน้ำตา ก็นี่ไงคือตลอดเวลาเลยพี่เบิร์ต
ตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ทุกคนไม่ไหวอะค่ะแล้วยิ่งไปเห็นสภาพห้องนอนแบบนั้นน่ะ
คิดดูสิน้องเอมาอยู่กับป้ามิ้นเนี่ยอยู่มาตั้งกี่ปีแล้วอะ
แต่น้องใช้ชีวิตยังไงต้องอยู่ในห้องแบบนี้เหรอคะ?
ไม่เห็นมีที่นอนดีดีให้กับน้องเลยอะ ทีนี้คุณผู้ชมคะ
ดูเรื่องทางคดีหน่อยละกันตำรวจสนบางเขนเนี่ย
ลุงของน้องเอโอ้โหคือรายงานข่าวบอกนะว่าพอเห็นในในแจ๊บเนี่ยลุงเนี่ยพุ่งเข้าใส่เลยอะชกหน้ากลางสอนอเลยอะค่ะ
แล้วตำรวจต้องมาห้ามนะต้องมากันตัวลุงไป
แล้วลุงบอกว่ายอมจ่ายเลยอะห้าร้อย

คือยอมจ่ายเพื่อ ขอให้ได้ ซัดนะสักทีหนึ่งยอมจ่ายตังค์และอันเนี้ย

นี่ไงไปเซ็นเอกสารแล้วก็ควักตังค์จ่าย
แต่ก็ขอซัดในแจ๊บสักทีมาทำกับหลานแบบนี้ได้ยังไง

ขอฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะคะ

เรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

พนักงานก็ คัดค้าน การประกันตัวอยู่แล้วอะค่ะลิ้นตี เหล็กได้ไหม

อันนี้คือตอนที่ในแจ๊บขึ้นรถนะ
แล้วนักข่าวพยายามถาม
ลองดูค่ะว่าแจ๊บจะพูดอะไรบ้าง
กันเหรอมิ้นทำน้องยังไงบ้าง ต้องผมจำไม่

ในคลิปเหรอ ใครคนตีคนแรก ทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดครับ คลิปก็อยู่ที่

ครั้งครับ หลายครั้งน้องทำอะไร หลายอย่างมากครับ แล้วทะเลาะกับมิ้นก่อนตีน้องปะ

ครั้งนี้อะไรที่เราฟิลขาดเลยอะเพราะว่า

แต่ยืนยันนะว่ามิ้นตีด้วย
ก็บ่อยครับเพราะเขาชอบท้าทายครับ
ชอบท้าทายท้าทายเราว่าไง
ขอโทษทีครับ

ก็ตอบคำถามนักข่าวเรื่องเกี่ยวกับมิ้นท์เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งอะมิ้นท์เนี่ยเรารายงานข่าวไปเมื่อวานว่าแบบ
ตีหนึ่งเข้าสู่เมื่อวันพฤหัสนะ
มิ้นก็เหมือนกับมาที่สอนอบังเขน
แหละมาแอบเนี่ยค่ะ มา นี่ไง

ใช่ก็โดนไปเรื่องของการสนับสนุนให้ทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็ซ่อนเร้นเพื่อปิดบังการตาย
ไม่ได้ช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตรายนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทางตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราว

คือเขาบอกว่าไอ้หลักฐานทั้งหมดที่มันเชื่อมโยงมาถึงมิ้นท์ได้
ตอนแรกที่บอกว่ามิ้นเป็นคนเอากล้องวงจรปิดไปให้กับตำรวจถูกไหม
คือมิ้นท์เขาตัดช่วงที่เขาทำร้ายน้องเอออก
แล้วเอาไปให้เฉพาะจังหวะที่แจ๊บตีแล้ว
ตำรวจเห็นแปลกตำรวจไปดูกล้องวงจรปิดแล้วกู้ภาพคืนมาหมดเลยนะ
เลยเห็นพฤติการของมิ้นว่าอ้าวอ้าวมิ้น
คือมันมีวงจรปิดเวอร์ชันของมิ้น

คือของมิ้นท์เป็นตัดต่อบางส่วนตัดมาแล้ว
ตัดมาแล้วบางส่วนที่เห็นช่วงที่แจ๊บทำ

แต่พอตำรวจไปกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาทั้งหมด
ก็เลยได้รู้ไงเห็นแบบเต็ม

แชมป์บอกไปแล้วก็อยู่ด้วยกันทำด้วยกันอะไร
เออ เออ ใช่ ก็นี่แหละเพราะว่าไม่นั้นคนจะสงสัยใช่ไหมว่า
อ้าวมิ้นในเมื่อเธอรู้อยู่ว่าเธอทำ

ทำไมแบบว่าเอาหลักฐานไปให้ตำรวจ

โอ้โหแล้วนี่ที่กอดกันแจ๊บกับมิ้นคือ

คือตีเขาไงตอนโกรธตีเขา

คุณผู้ชมถามมาว่าอ้าวทำไมแม่น้องเอถึงไม่อยู่กับน้องเอ

อยากอยู่กับป้ามิ้นอยากอยู่กรุงเทพนะคะ